ในที่สุดถ้ำนาคาก็เปิดแล้วนะฮะ
หลังจากปิดมาตั้งแต่วันที่เก้ากันยา
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์สั่งปิด
บอกว่าถ้าท่านมาเที่ยวดีไม่ได้โปรดอย่ามาเลยดีกว่า
เพราะมีการขีดการเขียนการเอาแป้งไปโรย
ถูหาตัวเลขทิ้งขยะกันเกลื่อนกาดเลย
และท้ายที่สุดเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ลงพื้นที่ขึ้นไปบนถ้ำนาคา
ไปตรวจดูซิว่ามีการปรับปรุงแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยัง
และพร้อมจะเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวหรือยัง

ใช่ค่ะเหมือนนักท่องเที่ยวไปเดินป่าขึ้นภูอะไรอย่างนี้เลย
คือรัฐมนตรีบอกต้องแต่งตัวแบบนี้

กระชับธรรมธแมง
เป้ต้องเป็นเป้แบบสะพายหลัง
เป้แบบถือไม่ควรเอาขึ้นไป

สิ่งของที่เป็นเหมือนจะเป็นขยะได้
เช่นกระดาษขวดน้ำอะไรเนี่ย

คือขวดน้ำท่านเป็นขวดน้ำเฉพาะที่เอามาเติมมาได้

ท่านบอกอย่าเอาขึ้นไปเดี๋ยวไปสร้างขยะข้างบน

ระยะทางเท่านี้เราจะดื่มน้ำเท่าไหร่
แล้วพอเราดื่มน้ำหมดเอาเก็บใส่เป้มานะ
มาทิ้งที่ถังขยะข้างล่างไม่ใช่ไปทิ้งระหว่างทาง
รัฐมนตรีเดินขึ้นไปสำรวจตรวจสอบ
หินตรงไหนที่มันใกล้มือใกล้ศีรษะ

เออเนี่ยนี่โดนไหมมือสัมผัสไปแล้วนะฮะ
แต่รัฐมนตรีก็เลยมีระเบียบ
บอกว่าถ้าใครจะขึ้นถ้ำนาคา
ขอให้ปฏิบัติตามระเบียบนะฮะ
ถ้ำนาคาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยว
เมื่อวานนี้ สี่ ตุลาคม
ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกา
ข้อกำหนดต่างหลังจากนี้เป็นต้นไป
คือเข้าชมได้ไม่เกินวันละสามร้อยห้าสิบคน
เวลาจะขึ้นไปต้องแบ่งการขึ้นเป็นรอบรอบละสิบคน
โดยจะมีมะคุเทศจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแลนักท่องเที่ยวสองคนต่อหนึ่งรอบ
ไม่ให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสไปทำลายไปแตะไปต้อง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบริเวณถ้ำนาคาและบริเวณพื้นที่โดยรอบ

ทั้งนี้หากฝ่าฝืนทำให้ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่เสียหาย
ผมจะมอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการปิดอีกทันที

ท่านรัฐมนตรีเห็นไหมมีเป้และมีที่ใส่น้ำ
ท่านบอกน้ำแบบนี้ที่เป็นขวดพลาสติกเนี่ยเอาขึ้นไปเอาลงมาด้วยนะ
หลังจากที่มีคำสั่งให้ทดลองเปิดให้นักท่องเที่ยว
เข้าชมถ้ำนาคาฟีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
บรรยากาศเป็นไงคุณนี่เริ่มคึกคักแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นชมถ้ำนาคาประมาณสองร้อยคน
แล้วก็ปิดห้ามขึ้นในช่วงเวลาประมาณเที่ยง
เพราะอะไรรู้ไหมคุณอากาศไม่ดีแล้ว
ทางขึ้นมันก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้
นี่ดูทางข้างหน้ายังเฉอะแฉะแบบนี้เลย
ทางขึ้นไปมันชันมีบันไดมันอาจจะลื่น

ก็ผิดหวังไม่ได้ขึ้นไปดูถ้ำนาคาเกือบหนึ่งร้อยคน
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะเวลาสภาพอากาศไม่ดีนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้

เพราะเรื่องของความปลอดภัยสำคัญกว่านะครับ
ในส่วนของการค้าขายก็เริ่มกลับมาคึกคัก
พ่อค้าแม่ค้าเริ่มนำสินค้ามาวางจำหน่ายกันแล้วนะฮะ
ส่วนวันนี้เอง ห้า ตุลาคม

ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบ
เพราะว่าหัวหน้าเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา
หัวหน้าพันยศกิรติพงศักดาก็เปิดเผยบอกว่า
ทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาได้เปิดให้นักท่องเที่ยวจองคิว
ระเบียบต้องจองคิวผ่านแอปเท่านั้นนะคุณนะ
จองแบบนี้เท่านั้นจะมาถึงหน้างาน
จะมาถึงตรงเนินเขาแล้วบอกว่าอยากขึ้นไปไม่ได้
แล้วก็เมื่อเช้านี้ตอนเก้าโมงมีนักท่องเที่ยว
จองคิวผ่านแอปพลิเคชันแล้ว เจ็ดสิบ คนนะครับ
ส่วนคุณอริยาเพิ่งไปเช็คในแอปพลิเคชันมาใช่ไหม
ว่าวันนี้จริงแล้วมีนักท่องเที่ยวจองคิวแล้วเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เหลือคิวให้ท่านได้ขึ้นไปอีกแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคน
ปกติจะเป็นการต่อคิวร้านอาหารใช่ไหมที่เราคุ้นเคยกัน
แต่ทีนี้เขาก็จะมีอุทยานแห่งชาติด้วย
คุณผู้ชมเข้าไปแล้วก็พิมพ์เลยอุทยานแห่งชาติภูลังกา
มันก็จะขึ้นมาเสร็จแล้วพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เลือกวันที่ก่อนเลยค่ะ อย่างที่ฉันเลือกวันนี้เนี่ยห้าตุลาคม
เขาจะขึ้นจำนวนมาเลยนะว่ายังมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่รับได้อีก๑เก้าสิบสองคน
เท่ากับมีนักท่องเที่ยวที่จองไปแล้วนะมาถึงตอนนี้นะ
โมงครึ่งคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนจองแล้ว ใช่ค่ะ
เหลือที่ที่ให้ท่านสามารถจองได้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะจัดขึ้นเป็นรอบรอบละสิบคน
มีไกด์อาสาติดตามรอบละสองคน
แล้วก็จะปิดนะวันนี้ไม่ให้ขึ้นเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ
รวมถึงทุกวันด้วยก็จะประเมินเรื่องของสภาพอากาศ
ท้องฟ้าปิดนะฮะอากาศไม่อำนวย
ทางอุทยานขอแจ้งไปยังนักท่องเที่ยว
หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าท่านมาถึงหน้างาน

ถ้านักท่องเที่ยวที่เขาจองผ่านแอปและยังไม่เต็ม
ทางอุทยานจะอนุญาตให้คนที่มาถึงหน้างานมาถึงเนินเขาเนี่ย

เกิดใครไม่ได้จองผ่านแอปไปถึงหน้างานยังพอได้อยู่

ส่วนเรื่องของระบบระเบียบจะว่ายังไงกันต่อไป

เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะขึ้นไปมันก็ต้องเข้มข้นด้วย

แล้วก็ป้องกันคนมือบอลเอาขยะไปทิ้งไปขีดไปขูดไปเขียนอะไรเนี่ยนะฮะ

ก็เชื่อว่าที่ถ้ำนาคา ก็คงจะคึกคักนะคะครับ